อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยนะ
มีทั้งเท้าถีบเจ้าหน้าที่มีทั้งเอาขวดน้ำเกลือเครื่อง
มีทั้งเอารองเท้าป่ามีทั้งเอามีดมาขู่
เกิดที่ไหน เกิดที่โรงพยาบาลค่ะ
เนี่ยเป็นเพราะอะไรวัยรุ่นสองคนนี้เขาไม่พอใจ
ที่หมอน่ะมารักษาเพื่อนเขาช้าแล้วมันก็กลายเป็นประเด็น
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไม่มีเสียงนะ
ตรงนี้ยังไม่เห็นจุดเริ่มต้นของการตีกัน

เขาไม่พอใจแล้วแหละไม่พอใจเจ้าหน้าที่พยาบาล
ว่าแบบเออเพื่อนเขาเจ็บทำไมมารักษาเพื่อนเขาช้า
นี่คือที่โรงพยาบาลบ้านเหลื่อมที่โคราชนะคะ
แล้วเฟซบุ๊กกู้ชีพบ้านเหลื่อมเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มา
คนนี้อายุน่าจะสักไม่เกินยี่สิบห้าคุณ

แล้วแสดงอาการกระฟัดกระเฟียดฟึดฟัดไม่พอใจเจ้าหน้าที่

ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะมันมีอีกช็อตหนึ่ง
ที่เป็นช็อตด้านหน้าโรงพยาบาล
เดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่ช็อตหน้าโรงพยาบาลค่ะ

สองคนชี้หน้าด่าเอาดูไม่พอใจเจ้าหน้าที่แล้วนี่

ใช่ค่ะยังไม่พอนะยังมีเอารองเท้าปลาใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วคนที่เขาอยู่ตรงนั้นคุณเขาก็ตกใจเขาก็แตกตื่นสิ
หลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็วิ่งเหมือนกับหนีออกไปอะค่ะ
ซึ่งในเพจกู้ชีพบ้านเหลื่อมเนี่ยเขาก็
เอาตรงประนามการกระทำของสองคนนี้แหละ

แล้วมาดูหมินสถานพยาบาลมาคว่างขวดน้ำเกลือลงพื้น

นักข่าวของเราค่ะก็เลยไปสอบถาม
ไปถามเจ้าหน้าที่กู้ชีพของโรงพยาบาลคือนายนิวัฒน์อายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นคนโพสต์คลิปแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้าพฤษภาที่ผ่านมา

เสร็จแล้วปุ๊บหมอก็เช็คเบื้องต้นก่อน

เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็กซาเรย์คางเดี๋ยวรอคิวหน่อยนึงนะ

ใช่ค่ะเพราะหมอเขารู้แล้วไงว่าอาการไม่สาหัส
แต่สองคนนี้ไม่พอใจ
คือจะให้หมอมารักษาตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้
ด่าทอทั้งหมอทั้งพยาบาลด่าถึงโรงพยาบาลเลย

เขาบอกว่าสองคนนี้เขาเป็นวัยรุ่นช่างกล
แถวฝั่งทนที่กรุงเทพวีรกรรมเพียบ
ดังนั้นถ้าไม่อยากมีเรื่องอย่ามาทำให้โมโหนะ
แล้วก็เอามีดออกมาจากกระเป๋ามาขู่เจ้าหน้าที่

หลังจากเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปแจ้งความแหละ

แล้วก็รู้ว่าตำรวจจับตัวทั้งสองคนได้แล้วนะ
เราก็เลยไปถามผู้กำกับที่สพบ้านเหลื่อม
ผู้กำกับบอกว่านำตัวทั้งสองคนไปตรวจร่างกายแล้ว

ทำไมเขาถึงมาอารมณ์ร้อนขนาดนี้
ผู้กำกับบอกว่าอ๋อตรวจแล้วมีกัญชา
มีสารเสพติดอยู่ในร่างกายก็แจ้งข้อหาไปแล้วค่ะ
แล้วก็ดำเนินคดีนอกจากเรื่องของยาเสพติดแล้วนะ
ดำเนินคดีเรื่องร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะด้วย
อารวาสในสถานที่ที่ห้ามกระทำแบบนี้มีไหม?